วันนี้ขอเริ่มต้นเสิร์ฟความหวานให้กับคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ
สำหรับคู่หวานในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่แต่ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่
หนุ่มปั๊บโปเตโต้แล้วก็สาวใบเตยสุวพิษนั่นเองนะคะ
ซึ่งหนุ่มปั๊บเนี่ยเขาออกมาเผยแล้วนะว่าเตรียมที่จะมีแพลนงานวิวากับสาวใบเตย
คุณผู้ชมค่ะ น้องเขาเพิ่งเรียนจบรับปริญญาไปไง ใช่แต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ
เขาบอกว่าขอเวลาอีกสองปีตอนนี้เนี่ยขอเก็บเงินสำหรับการจัดงานแต่งแล้วก็สร้างครอบครัวไปพลางๆก่อนนะคะ
และแม้ว่าจะถูกผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเร่งแต่หนุ่มปั๊บยืนยันว่าพร้อมเมื่อไหร่จะประกาศให้รู้อย่างแน่นอนค่ะ
รู้สึกต้องเตรียมตัวให้ดีขึ้นครับจากที่ตัวผมเองอาจจะเราเราผู้ชายไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรจะไปเที่ยวจะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ต้องอาจจะคิดเยอะนิดนึงเหงื่อแตก
พูดจริงว่าเก็บแต่ว่ายังไม่ได้แพลนครับ

แม่

แต่ก็ให้เขาทำงานดีกว่า

ผมว่า สองปีอะไรอย่างนี้
ปีได้มั้ง จริงๆน้องเขามีรู้บ้างไหมคะว่าพี่ปั๊บแบบเออเตรียมเงินเตรียมอะไรเก็บไว้บ้างแล้วอะไรเงี้ยเพื่อเขา โหเนี่ยรู้หมดแล้ว

ด้วยความที่ผมพูดแล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นคนพูดที่เล่นที่จริง

เดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป

ถูกต้องนะคะต้องวางรากวางฐานไว้ให้มั่นคงก่อนนะ